คือเรื่องของการเดินทางถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
บางคนต้องเดินทางระยะไกล เดินทางนานๆ เดินทางยาว อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นภาหนะที่ใช้ในการเดินทางก็คือรถค่ะ
สำคัญแล้วก็จำเป็นนะคะในการตรวจสอบ
แล้วก็ตรวจเช็คสภาพรถให้พร้อมก่อนที่จะเดินทาง
มีเทคนิควิธีการในการตรวจเช็คสภาพรถดีๆมาฝากกัน

การดูแลรักษารถของเราเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ
รถใครใครก็รักใครก็ห่วงถูกต้องไหมคะ
แล้วยิ่งสภาพอากาศบ้านเราตอนนี้โอ้โห
ร้อนระอุแดดเปรี้ยงขนาดนี้เนี่ย

ในวันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดู
วิธีการตรวจสอบตรวจเช็ครถของเรา
ว่าควรจะดูตรงจุดไหนบ้างที่สำคัญสำคัญ

การเช็คระดับน้ำในระบบเครื่องยนต์

การเช็คด้วยวิธีนี้สิ่งแรกที่ต้องระวัง

ในขณะที่หม้อน้ำยังมีความร้อนสูง
เพราะจะทำให้น้ำร้อนที่อยู่ในหม้อน้ำ

ควรจะเช็คในขณะที่หม้อน้ำยังเย็นอยู่
โดยเปิดฝาหม้อน้ำดูว่าระดับน้ำ

ถ้าขาดก็ควรรีบเติมโดยทันที

ซึ่งสามารถนำสารหล่อเย็นเติมผสมกับน้ำเปล่า
เพื่อที่สารหล่อเย็นจะเป็นตัวที่ช่วยระบายความร้อนของเครื่องยนต์
ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ

การตรวจเช็คน้ำที่อยู่ในถังพักน้ำทำได้ง่ายค่ะ
เพียงแค่สังเกตที่ถังพักน้ำว่าระดับน้ำนั้นอยู่ที่ระดับไหน
ซึ่งจะมีระดับน้ำแจ้งอยู่สองระดับ

ซึ่งไม่ควรให้ระดับน้ำในถังพักน้ำต่ำกว่าระดับมินโดยเด็ดขาด
และเวลาเติมน้ำก็ไม่ควรเติมให้เกินระดับที่เขียนว่าแม็กซ์ด้วยเช่นกันค่ะ
ต่อกันที่ซิลยางที่อยู่ใต้ฝาปิดหม้อน้ำ
สำหรับฝาหม้อน้ำนั้นวัสดุที่นำมาใช้จะเป็นโลหะ
แต่ด้านใต้ของฝาหม้อน้ำจะมียางรองเพื่อป้องกันน้ำรั่วซึมออกมา
จึงเป็นจุดที่ต้องตรวจเช็คอย่างสม่ำเสมอ
ซึ่งถ้าซิลยางเริ่มแข็งตัวไม่นิ่ม ถือว่าเป็นอาการที่บ่งบอกว่ายางเสื่อมสภาพแล้ว
ควรซื้อฝาหม้อน้ำมาเปลี่ยนโดยทันทีค่ะ
สุดท้ายตรวจเช็คสภาพท่อยางน้ำ
ท่อยางน้ำถือว่าเป็นอีกจุดที่ควรตรวจเช็คอย่างละเอียด
เพราะตัวท่อยางน้ำจะเป็นเส้นทางเดินน้ำในระบบหล่อเย็น
วิธีการตรวจเช็คก็คือนำมือไปรองบีบที่ตัวท่อยาง
ว่าเวลาที่บีบจะมีรอยแตกที่ตัวท่อยาง
หรือมีรอยน้ำรั่วตรงจุดไหนบ้าง
ถ้าไม่มีรอยแตกรอยรั่วอีกอย่างที่ต้องสังเกต
นั่นก็คือท่อยางน้ำมีอาการบวมหรือไม่
ถ้าเริ่มมีอาการท่อยางบวมควรรีบเปลี่ยนทันทีค่ะ
นี่แหละครับตรวจรถให้พร้อม
จากตรวจรถแล้วตรวจคนให้พร้อมด้วย
ว่าพร้อมในการที่จะเดินทางในการขับขี่หรือยัง